เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
เป็นไฟไหม้โรงงานผลิตน้ำดื่มที่สมุทรปราการค่ะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศล่าสุดนี่นะคะ
โรงงานผลิตน้ำดื่มนี้อยู่ที่บริษัทแพนสยามฟู้ด
จำกัดถนนรางเก่าที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มน้ำผลไม้นะคะ
ตำรวจมีการประสานขอรถน้ำดับเพลิงในพื้นที่
เข้าไปช่วยกันสกัดเพลิง
ตอนนี้ดูสิคะเพลิงลุกโหมไหม้อย่างรุนแรงนะคะ
เบื้องต้นรถน้ำมาประมาณสิบกว่าคัน
แล้วตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ด้วย
ว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากภายในห้องเตาอบ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งระงับเหตุกันอยู่นะคะ

ข่าวเที่ยงไทยรัฐรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะคะ